คุณผู้ชมคะมีเรื่องราวของครอบครัวหนึ่งนะคะที่ถึงขั้นพ่อต้องติดป้ายประจานลูกแล้วก็ตำหนิลูกแบบแรงมากอะนะคะเดี๋ยวไปดูป้ายกันที่ติดอยู่ที่ปั๊มน้ำมันปั๊มน้ำมันปตทสาขาลานสักจังหวัดอุทัยธานีนี่ค่ะ
ป้าย เบ้อเร่อ เลย เมื่อวัน พุธสิบสาม มกราคมที่ผ่านมา เห็นไหมขออนุญาตไม่อ่าน ก็ตามภาพก็แล้วกันนะติดอย่าง นี้เลยนะคะรถผ่านไปผ่านมาเห็นหมดคือสีแบบชัดเลยข้อความชัดเลย ทีมข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปที่ปั๊มน้ำมันปั๊มนี้ไปตรวจสอบว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นนะคะ ค่ะ อา
นายจิวเฮนคุงอายุแปดสิบสี่ปีนางน้อยพิทักษ์บวรชัยอายุเจ็ดสิบเก้าปีค่ะเป็นเจ้าของปั๊มน้ำมันตรงนี้ค่ะป้ายหน้าปั๊มเนี่ยย้ายไปละวันที่ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปวันนี้นะไปอยู่ที่หน้าบ้านนะคะหน้าบ้านของนายจิวก็อยู่ติดกับปั๊มน้ำมันนี่แหละ นายจิวกับนางน้อยอยู่บ้านที่กรุงเทพค่ะเป็นบ้านของลูกชายคนเล็กทีมข่าวก็

ถ้าไม่จ่ายจะถูกไล่ออกทันทีโอ้โหก็ตกใจสิคะว่าเกิดอะไรขึ้นก็เลยพยายามติดต่อกับลูกชายคนโตที่ยกที่ยกปั๊มให้อ่ะนะแต่ติดต่อไม่ได้จนมารู้ว่าโอนที่ดินให้ภรรยาไปโอ้โหก็เลยตั้งคำถามว่าอ้าวทำไมล่ะทำไมลูกชายผมถึงทำอย่างงี้กับผมได้ทำไมลูกสะพ้ายถึงทำแบบนี้ได้คือพ่อบอกเลยว่าตั้งแต่ยกทรัพย์สินให้ลูกชายนะ
ก็ไม่เคยมาดูแลเลี้ยงดูพ่อกับแม่เลย พยายามโทรศัพท์ติดต่อหาสองปีไม่รับ สาย สองปีไม่รับสายพ่อบอก ล่าสุดติดต่อเมื่อวันพ่อที่ผ่านมาบอกว่าอ้าลูกๆมากินข้าวกันนะมาคุยกัน แต่ลูกชายก็ไม่มา จนมาคิดว่าโอ้โหถ้าปล่อยเรื่องเอาไสอง ปี ว้เนี่ยพ่อกับแม่คงหมดตัวละมั้งคงไม่เหลือทรัพย์สินอะไรละมั้งก็เลยขอเรียกคืนทรัพย์สินจากลูก
ทุกคน มีแค่ลูกชายคนเล็กค่ะที่ยอมคืนค่ะคุณผู้ชมลูกชายคนอื่นและลูกคนอื่นไม่คืน สุดท้ายเรื่องมันเข้าสู่ชั้นศาลนะคะเพราะพ่อแม่ฟ้องลูกชายคนโตกับลูกสาวคนที่สองและลูกสะใภ้คือต้องบอกก่อนว่าตอนที่ยกทรัพย์สินให้ลูกทั้งสามคนคือลูกชายคนโตลูกสาวคนกลางและลูกชายคนเล็กเนี่ยทำข้อตกลงกันไว้ว่าลูกๆเนี่ยต้องส่งเงินส่งเสียดูแลพ่อแม่นะ เอ่อพ่อสองหมื่นแม่สองหมื่นต่อเดือนก็คือรวมแล้วเค่ะ นี่ย สี่หมื่นบาท

เราเอามาเลี้ยงหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วเมื่อก่อนเรารักเราก็จะไม่เคยคิดมีว่าเกิดวันนี้เลย
แต่ลูกคนเล็กใช่ไหมครับที่ยัง เออเขายังดี
ลูกคนเล็กเขา ไม่ยุ่งอะไร พ่อแม่ จัดการยังไงเขาก็รับ เขาก็ไม่มีปัญหา ผมมีหก
โรคหัวใจนะ หมอนัด ทีหนึ่งสองครั้งสามครั้งเออสองเดือน ไปหามีใบนัด
เขาเอามาส่งให้ที่จุดหมายที่ที่กอง เนี่ยมาคืนผมอะไม่พาผมมาดู
แล้วยังใบนัดต้องต้องมามาเสียบไว้ที่ ของจดหมายมาคืนผม
ทีนี้พ่อแม่บอกช้ำใจที่สุดคือลูกชายคนโตให้การในศาล
บอกว่าสองคนนี้ไม่ใช่พ่อแม่ผมอ้าวพ่อแม่ที่แท้จริงตายไปนานแล้ว
โอ้โหเขาบอกหัวอกเป็นพ่อเป็นแม่นะฟังแล้วใจสลายเลย
คือต้องบอกว่าลูกชายเกิดที่ฮ่องกงอายุครบเก้าขวบก็พามาไทย
ด้วยความที่เขาเป็นคนต่างด้าวเลยร้องขอให้เพื่อนที่เป็นคนไทยเนี่ย
ที่เป็นคนไทยแต่พ่อแม่ก็บอกว่าถ้าลูกชายกับลูกสาว
อยากจะกลับมาคุยกับพ่อแม่พ่อแม่ยินดีให้อภัย
เขาอยู่ที่ศาลก็บอกว่าเขาไม่ใช่ลูกเรา
ไม่ลูกลูก ไม่ใช่พวกแม่ อ่า
นะว่าที่ที่ ทำ ไปเกิดอะคนนั้นพ่อแม่เขา

ผมไม่ใช่พ่อแม่เขา อย่างนี้
ฟังเล่าเรื่อง จะเป็น
ใจ โอ้ย จะเป็นลม
เรื่องของเรื่องเมียเขายุแย่

แน่นอนเมียเขาเป็นคน
เมียเมียก็คอยบอก

บอกว่าเขาบอกว่าถ้ากฎหมายไม่ใช่พวกเรา
ถ้ากฎหมายจริงไม่ใช่ลูกเรา

นึกกินทำใบเกิดอะ
มื้อหนึ่งเข้าอย่างหนึ่งยังไม่ได้กินถูกเลย
เราเลี้ยงตั้งแต่เล็กจนโต อากงอาม่าครับ ถ้าวันหนึ่งเนี่ย ลูกสาวกับลูกชาย หรือว่าลูกสะใภ้ โอ้โหพ่อแม่บอก
ช้ำใจแม่บอกฟังแล้วจะเป็นลมอะคำที่
พูดบนศาลนะคะพนักงานในปั๊มน้ำมันปั๊มนี้นะคะก็บอกว่าก็นี่แหละค่ะ
มีแต่ในจิลกับภรรยาเนี่ยที่แวะเวียนมาดูกิจการ
ลูกชายคนโตที่พ่อแม่ยกถี่ดิน
ปั๊มน้ำมันให้ตอนแรกเนี่ยนะไม่เคยมา

ที่ดินส่งไปที่ปั๊มอะนะคะพนักงานปั๊มทุกคนตกใจอะค่ะ
จิลเองบอกว่าสองปีเนี่ยนะเครียดมากนะ
เรื่องราวปัญหาเรื่องของที่แบบมีการฟ้องร้องกันนะคะ
แต่สุดท้ายคือดีใจมากที่ชนะคดีนะคะ
คือพ่อกับแม่ชนะคดีนะคะแล้วก็พนักงานในปั๊มทุกคนบอกว่า
ดีใจมากที่พ่อแม่เขาชนะคดีแล้วก็พนักงานทุกคนจะได้ทำงานกันอย่างมีความสุข
คือตื้นลึกหนาบางเราไม่รู้อะนะคะแต่ว่าถ้าเป็นไปได้เนาะ
ก็อยากให้พ่อแม่ลูกเนี่ยกลับมาคุยกันเนาะทำความเข้าใจกันนะคะ